เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโหคนไทยก็ได้เฮนะ
กับการที่ประเทศไทยทีมช้างศึกไทยได้เป็นแชมป์สมัยที่ห้า
ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ
ชนะอินโดนีเซียไปได้ สอง ประตู
ฮีโร่คุณปีโป้นะฮะแต่ว่าทุกคนในทีมทำได้ดีหมดนะ
ใช่ค่ะคือทั้งคืออย่างที่บอกเวลาเล่นเป็นทีม

เร็วพับสนามบุกอย่างเดียว
ส่งกันดีต่อบอลกันดีคือได้เฮ

มีเหตุหลายเหตุนะในการแข่งขันครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นที่ทางอินโดนีเซียเขาเตะฟุตบอลเข้าที่นั่งสำรอง
ของทีมชาติไทยในช่วงต่อเวลาท้ายสุดเลย
แล้วก็อีกเหตุหนึ่งเรื่องของการจุดพลุนี่แหละ
โอ้โหกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แล้วก็มีการเตรียมที่จะ จับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐล่าเด็ดมือจุดพลุ
ตำรวจดับซ่ากองเชียร์อุณตรา
พบตรจี้สั่งการจับกลุ่มให้ได้
สมาคมบอลแถลงประนามโดยนายกสมาคมบอล
ก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

บอกเลยว่าใครหาตัวไม่ได้ให้คนละสามหมื่น
ให้คนละสามหมื่น เขาให้ค่าหัว นี่ไงเพราะเขาเป็นตำรวจอะ อย่าคิดว่าจะจับไม่ได้นะคะ นี่ตำรวจเป็นนายกสมาคมนะ
นะครับตรวจสอบกรณีนี้กันแหละนะครับ
กรณีกองเชียร์ไทยที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มอุณตราไทยแลนด์รวมตัวเชียร์ฟุตบอล
แชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ภายในสนามราชมังคลากีฬาสถาน
อยู่ด้านหลังประตูบนอัธจันทร์ฝั่งโซนเหนือ
แล้วก็มีการจุดผู้แฟร์แบบนี้
สีแดงจนเกิดควันและประกายไฟน่ากลัวนะ

เห็นแล้วรู้สึกหลายคนนะพูดเลยว่าเห็นแล้วผิดหวัง

ครั้งแรกก็คือเมื่อทีมชาติไทยยิงประตูเข้าไปได้นะครับ
ในครึ่งแรกประมาณนาทีที่สามสิบกว่า
ก็มีการจุดผู้แฟร์ขึ้นไปแล้วนะครับ
จากนั้นอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ทีมชาติไทย
ยิงประตูที่สองได้นาทีที่สี่สิบหกกว่า
ปรากฏมามีการจุดพลุไฟอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าแม้จะมีการประกาศเตือนจากฝ่ายจัดการแข่งขัน
ก็ยังไม่หยุดการกระทำนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
สั่งการให้ตำรวจนครบานหัวหมาก
หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศชาติ
แล้วก็จะเอาผิดถึงแก่นำของกลุ่มอุตราไทยแลนด์ด้วยนะครับ
หากรู้เห็นสนับสนุนให้เกิดการกระทำเช่นนี้
ในเบื้องต้นการกระทำดังกล่าวนะครับ
เข้าข่ายความผิดก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ซึ่งรัฐเป็นผู้เสียหายตามมาตรา๓๐

หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าพลุไฟที่นำมาใช้
จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชมัญญัติพลุดอกไม้ไฟ
และประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือไม่
อันนี้ตามกฎหมายละหนึ่งตามประกาศคอสชละสองนะฮะ

ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานสี่ก็พูดหลังจากที่ประชุม
ที่สถานีตำรวจนครบานหัวหมากบอกว่า
พยาหลักฐานไว้หมดแล้วภาพถ่ายก็ดีคลิปวิดีโอก็ดี
ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นกลุ่มไหนรู้ชัดเจนแล้วด้วย
และน่าจะมีผู้กระทำผิดจุดพลุแฟร์มากกว่า สามสิบ คน เยอะเลยนะคะ
ก็จะออกหมายเรียกผู้กระทำผิดให้เร็วที่สุดค่ะ
จากนี้ตำรวจยังตรวจค้นพบประทัดลูกบอลอีกจำนวนนึงด้วยนอกสนาม
ก็อยู่ระหว่างดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วค่ะว่าเป็นของกลุ่มไหนที่เอามาวางไว้
ส่วนประชาชนในสนามที่ได้รับผลกระทบจากการจุดพลุแฟร์
ถ้าได้รับอันตรายบาดเจ็บหรือว่าผลกระทบใดๆ แจ้งความได้เลยนะคะ
แจ้งข้อหาเพิ่มกับกลุ่มที่จุดพลุได้ทันทีเลย
มีหลายคนคอมเมนต์มาแล้วก็ไลน์มาเหมือนกันบอกว่าผมแพ้ควัน
คือมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญ แล้วก็เป็นผลกระทบทั้งเรื่องสุขภาพหลาย ๆ อย่างด้วยใช่ฮะ
ทีนี้มาดูฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันบ้าง
เขาออกแถลงการประนามเลยสำหรับการกระทำของกลุ่มที่จุดพลุแฟร์แบบนี้
ทำให้ประเทศเสื่อมเสียชื่อเสียงสร้างความเดือดร้อน
จนกระทั่งทรัพย์สินราชการเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ซึ่งอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปมันผิดกฎหมายค่ะ
และผิดกฎข้อห้ามของฝ่ายจัดการแข่งขัน
ตัดสินปรับขั้นต้นนะคะเจ็ดแสนบาทขึ้นไป
และอาจจะถูกลงโทษห้ามจัดการแข่งขันเกมเย่าอีก
หรืออาจจะโดนห้ามแฟนบอลเข้าชมการแข่งขันในสนาม
หรือถูกสั่งให้จัดการแข่งขันในสนามประเทศเป็นกลางแทน
อันนี้ก็เลยคนถามว่าแฟนบอลที่แบบเป็นนักเชียร์ตัวจริง
เขาก็ถามว่าคุณทำแบบนี้คุณรู้ไหมว่าเราอาจจะได้รับผลกระทบ
อีกหน่อยถ้าเราไม่ได้จัดบอลในสนามบ้านเราเอง
เราไม่ได้เข้าไปเชียร์ทีมในสนามบ้านเราเอง

คุณรู้ไหมว่ากองเชียร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ
ในเรื่องของกำลังใจนักเตะเหมือนกันนะ
คือส่วนหนึ่งเลยนอกจากฝีมือของนักเตะที่ต้องที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
เรื่องของกองเชียร์มันคือกำลัง ใจที่แบบฮึกเหิมอืม ครับ

ใช่สมาคมบอกว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มา สองสาม ครั้งแล้วนะฮะ
มาต่อเนื่องตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด หากจำกันได้
ย้อนกลับไปเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนี่แหละ
ที่ไทยเจอกับฟิลิปปินส์ตอนนั้นนะครับก็มีการจุดพลุแบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็ย้อนกลับไปอีกปีหนึ่งคือประมาณปีห้าแปดนะ
ที่เป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
ที่ไทยแข่งกับเวียดนามและไทยชนะเวียดนามไปได้หกต่อศูนย์จำได้ไหมฮะ
แต่ว่าคราวนั้นจัดที่ลาวก็มีทีมชาติไทยนี่แหละครับ
กองเชียร์แบบนี้แหละครับที่ไปจุดพลุแฟร์ ก็โดนลงโทษทำโทษมาเหมือนกันนะครับเหตุการณ์ สองถึงสาม ครั้งแบบนี้ก็ทำให้เสียชื่อเสียงของทีมกองเชียร์ไทยนะฮะ อืม ใช่ค่ะ คือหลายคนเนี่ย คือภาพมันเห็นชัดเจนนะ พูดเลย หลายคนไลน์มาเลยบอกว่า ครับ
ให้ลงโทษหนักไปเลย
จำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งหมื่นอาจจะน้อยไปลงหนักเลย
จะได้เข็ดหลาบกันสักทีสำหรับพวกที่จุดพลุแบบนี้
ฟังทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศไหม
อันนี้ฟังในฐานะเป็นตำรวจหรือเป็นนายกสมาคม

แต่ในฐานะนายกสมาคมท่านก็ไก่หน้าผากเหมือนกันนะครับ
บอกว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ย
เตรียมมอบเงินรางวัลนำจับให้กับผู้แจ้งเบาะแส
จับกลุ่มแฟนบอลก่อเหตุจุดพลุแฟร์รายละ สามหมื่น บาท
จนสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้
โดยขอให้ผู้มีเบาะแสแจ้งไปยังตำรวจ
หรือว่าแจ้งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้นะครับ
ผมช่วยให้เบอร์เขาแล้วกันนะฮะมีเบอร์อยู่นะครับ
ทางเบอร์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
อยู่ที่ ซอยยาสูบหนึ่งถนนวิภาวดีรังสิต

หรือว่าสามารถเข้าแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่สนหัวหมากด้วยเช่นเดียวกัน
พลตำรวจเอกสมยศบอกว่าคุณแจ้งความมา
สมมุติเขามีการกระทำความผิดกันหลายคนใช่ไหม

คุณก็ได้เงินรางวัลนำจับไปแล้วสามแสนบาท
แล้วก็พลตำรวจเอกสมยศบอกแบบนี้ว่า
จริงแล้วนะมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขาแฝงตัวเข้าไปอยู่ใกล้กับกลุ่มของผู้กระทำผิด

รู้หมดแล้วและก่อนที่จะเข้าสนามเนี่ย
นะครับเขาให้เจ้าหน้าที่ในการที่จะ
ให้เอาหมวกออกให้เอาอะไรต่างที่คลุมหน้าออกทั้งหมด
ดังนั้นคนที่เข้าสนามทั้งหมดเห็นหน้าค่าตาหมดแล้ว
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะยาก
และอีกอย่างหนึ่งมีคลิปจากผู้ที่ช่วยกันแจ้งเบาะแส
จากประชาชนจากกองเชียร์ที่อยู่ในนั้นอีกเยอะเลย
ที่ทำให้ตำรวจจะสามารถสืบสวนสอบสวน
แล้วก็เห็นว่าใครเป็นผู้กระทำผิดได้อย่างชัดแจ้งด้วยนะครับ
เราก็ถึงกับพวกถึงกับอึ้งนะครับ

คือคอมเมนต์นี้จะค่อนข้างดูเด็ดเผ็ดมันนิดนึง

มองว่าโทษเบาไว้หรือเปล่าอยากจะให้หนักขึ้นไหม

อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไทยยังต้องแข่งกันอยู่

สำหรับเรื่องของฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมโซนเอเชียเนี่ยนะครับ
ไทยยังมีอีกห้าแมทห้าแมทนะฮะ
ดังนั้นเขาก็กลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อการที่ ทีมชาติไทยจะจัด
หรือว่าเราจะเชียร์กันได้อย่างไรต่อนะครับ